แล้วมีพนักงานที่ก็เป็นพนักงานในการส่งนม

เขาไปเจอว่าเพื่อนอีกคนเป็นศพคาชักโครก

เจ้าตัวเอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะก็ไม่ได้มีท่าทีว่าเพื่อนคนนี้จะเป็นอะไรเลย
ก็ไปตรวจสอบมีคนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
อย่างที่บอกมันเป็นห้องแถวสองชั้นค่ะ
อยู่ในตำบลในเมืองที่อำเภอพิมาย
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยพบศพของผู้ชายคนนึงค่ะ
อายุห้าสิบหกปีสภาพไม่ได้ใส่เสื้อผ้า
แล้วเขาเนี่ยคว่ำหน้าอยู่ในโถส้วมนะคุณ

ก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณสักหกชั่วโมง
ทราบชื่อต่อมาก็คือนายวัชรินจันทะค่ะ

เขาเป็นชาวอำเภอโคกสูงของสะแก้วนะคะ

ดูแล้วไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
ก็เลยไปสอบถามคนที่มาเจอศพคนแรก

ชื่อนายพีรพัฒน์อายุสิบเก้าปี
เจ้าตัวบอกแบบนี้นะคะพิรพัฒน์บอกว่า

ตัวนายวัชรินเนี่ยทำงานเป็นพนักงานส่งนมนะ
ก็มาเช่าบ้านเป็นห้องแถวแบบนี้อยู่ด้วยกันหลายคน

แต่ด้านล่างมันจะเป็นห้องน้ำ
ซึ่งห้องน้ำตรงนี้ก็ไม่มีประตูด้วย

ผมจะเตรียมออกไปส่งนมทำงานตามปกติ

ปรากฏเอ้าผมเจอนายวัชรินเนี่ยสภาพอยู่แบบนั้น

ก็ตกใจวิ่งไปบอกเพื่อนที่ทำงานด้วยกันชั้นบนให้ลงมาดู
ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
คือได้ข้อมูลจากเพื่อนร่วมงานว่า
นายวัชรินคนตายเขาเป็นคนชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ

แล้วตอนนั้นไม่มีใครมาเห็น
สุดท้ายก็เลยมาเสียชีวิตแบบนี้
แต่อย่างไรก็ตามต้องไปพิสูจน์หาสาเหตุการตายที่แท้จริงตามขั้นตอนนะคะ
ส่งศพไปที่โรงพยาบาลพิมายแล้วค่ะ อืมอืม ครับ